ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอถามตามที่หลาย ๆ คนสงสัยเลยดีกว่านะค่ะค่ะครับ
โอเคพี่พศจะบวชแล้วเดี๋ยวจะเบียดกับใครไม่รู้ล่ะ
ไม่ไม่ครับ คดีเขาอยู่ คดีเขาอยู่ในในศาลกันครับ เคลียร์เลยค่ะ

จะมีเรื่อง อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ อ่าอ่า ใช่ครับตั้งใจก่อนที่จะมีเรื่องก็คือช่วงถ่ายหนังสองเดือนนะครับคือได้คุยกับ พี่พศไว้แล้วว่าเออเดี๋ยวผมจะหาวันบวชนะมีคิวว่างไหมอะไรอย่างงี้ครับ ก็คือ เดือนนี้ คือว่างทั้งเดือนครับผมเดือนหน้าผมก็สอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยตั้งใจบวชให้ พ่อกับแม่ก่อนครับผม จะได้ อ่า ฮะ อ่าฮะ อ๋ อ อ่า อ๋อ ตั้งใจบวช อืม พี่เปิ้ ลถามน้องหน่อยที่ว่างเนี่ยเพราะว่าคราว

แจ๊สครับผม อ่า ครับผม เ ออ นี่ไง โอ้โห แน่นอน แน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่